บอกว่าช่วงนี้วงการหนังไทยคึกคักมากเป็นพิเศษนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มณเดชนคุกิมิยะ
เขาควงคู่มากับน่าจะเป็นคู่จิ้นคนใหม่

โคจรมาเจอกันในภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะ
สำหรับเรื่องอ้ายคนหล่อลวง
งานนี้ขนทีมนักแสดงนำของเรื่องนะคะ

ที่ครั้งนี้ประเดิมงานหนังครั้งแรก

ผ่านฝีมือการกำกับของเมธราธร

ในภาพยนตร์หลายเรื่องมาแล้ว
ครั้งนี้หนุ่มณเดชน์ก็อ้อนให้แฟนมาอุดหนุนหนังไทย
และแอบหวังให้รายได้ทะลุร้อยล้านอีกด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องดีกรีความหวานที่ช่วงนี้โอ้โหหวานถี่ยิบเลย
หายใจเข้าหายใจออกก็เป็นน้องยายา
เจ้าตัวก็ไม่ปฏิเสธนะยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ย
ถ้ามีเวลาก็อยากจะเทให้ยายาคนเดียว
เมื่อถูกถามถึงเรื่องบอกรักสาวยายาทุกวัน

แล้วแพลนแต่งงานที่หลายคนแซวว่ามีภาพในหัวแล้วจริงหรือไม่

เหมือนมันเป็นเวลาที่แบบเราเริ่มเราเริ่มว่างด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็แบบก็เทให้เขาด้วยอะไรอย่างนี้

เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยอะไรอย่างนี้
พอมีโอกาสได้เจอเราก็อยากที่จะให้เขา
ถ้าเวลาเขาเหนื่อยเขาทำงานเราก็ไปให้กำลังใจเขา
เราเห็นหน้าเราอย่างนี้เราก็แบบมีความสุขกันแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ก็ ก็ก็ได้ครับผมขอบคุณครับ บอกรักให้กำลังใจ ก็บอกปกติ ทุกวันเลย โอ้โห ยาย่าหรือเปล่าคะยาย่าหรือเปล่าคะ เราก็ต้องมองแบบมองฝันๆอะไรไว้ บ้างอะไรเงี้ยมันก็คงต้องมี

เขา ตอนนี้ทุกอย่างก็คงเป็นเรื่องของเวลานะฮะกับจังหวะมากกว่า

ก็ต้องมีลุ้นกันบ้างแหละนะงานนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่อยากจะทำให้ทุกอย่างมันเพอร์เฟค
แสดงว่าตอนนี้ก็แค่รอนะคะว่าเมื่อไหร่จะแต่งเท่านั้นเอง
คือคู่นี้เขาเกิดมาเพื่อคู่กันและกันอยู่แล้วนะคะ